เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้คุณผู้ชมครับ

เขาเสียหมดเลยคุณชนะ คุณเอาสักท่อนหนึ่งไหม
อารมณ์เสีย ไปค่ะ อารมณ์เสีย
นี่แหละครับที่เห็นอยู่ข้างนี่แหละครับ

ถูกปลูกเอาไว้อย่างเป็นระเบียบนะครับบริเวณ
เกาะกลางถนนเส้นทางสายพยาวดอกคำใต้
ซึ่งมีระยะทางกว่า แปด กิโลเมตร
สร้างความประทับใจอย่างมากให้กับผู้สัญจรผ่านไปผ่านมาถนนสายนี้
พากันขนานนามว่าถนนสายเฟื่องฟ้า
บานสะพรั่งสีสดใส
ถนนสายเฟื่องฟ้าฟ้าฟ้าฟ้า

แล้วนอกเหนือจากดอกเฟื่องฟ้าแล้วนะครับยังมีดอกทองกว้า
กวาวกวาว พอแล้วเหรอ ไม่ต้องแอคโคแล้ว เสียเวลา
บานสะพรั่งนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตลอดระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
จึงนับว่าถนนสายนี้เป็นถนนสายดอกไม้ที่สวยงาม
ติดอันดับหนึ่งในเก้าของถนนสวยในประเทศไทยไทยไท
ไทยไทยไทยไทย เออเออบานสะพรั่งดีจริงเลยนะ
สวยเหมือนกันขับรถผ่านไปแบบนี้ชื่นใจสบายใจ
บางคนก็บอกว่าขับรถมาเหนื่อยเห็นแบบนี้แล้วก็เออ
ก็จอดเลย จอดกลางถนนเลย

ไม่ดีไม่ดีนะคะอันนี้แซวกันเล่น จอดข้างทาง